มีเรื่องราวของชายวัยห้าสิบสองปีคนหนึ่งนะครับเขาถูกหลอกลวง
มานานนับสิบปีโดยผู้หญิงวัยหกสิบสี่ปีคนหนึ่งที่อ้างว่าเป็น
น้าสาวของพยาบาลสาวที่เขาแอบรักอยู่ ซึ่งเขาเคยเจอ
หน้าพยาบาลสาวคนนี้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แต่ว่าถูก
คนที่มาหลอกลวงหลอกลวงนานนับสิบปี
จนเสียเงินทองแทบหมดตัวนะครับ
ติดตามจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มครับ

ผมยอมยอมทุกอย่างเพื่อจะสร้างชีวิตสร้างอนาคต

ว่าคุณจะพาผมไปแต่งงานกับหลานของคุณได้
คำถามแบบซื่อของนายสำริดกันทพงศ
หรือพี่นัทอายุ ห้าสิบสอง ปี
ฝากถึงนางบัวเงินบุญแสงสีอายุ หกสิบสี่ ปี

โดยใช้ความรักและความเชื่อปลอกลอก

ด้วยเชื่อว่านางบัวเงินจะสามารถช่วยให้แต่งงานกับน้องนาง
หรือนางสาวสายพินบุญแสงสี
ซึ่งนางบัวเงินอ้างว่าเป็นหลานสาว
ที่เป็นหนึ่งในตัวละครที่สร้างขึ้นหลอกลวงในครั้งนี้
พี่นัทบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อสิบปีก่อน

ที่รถบริการเคลื่อนที่ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

และพบกับพยาบาลสาวสวยคนหนึ่ง
ซึ่งเห็นแวบแรกก็รู้สึกถูกชะตาและชื่นชอบ
เพราะเธอน่ารักตรงสเปคทุกอย่าง
แต่ก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะขณะนั้นตัวเองมีภรรยาแล้ว
กระทั่งสองปีต่อมาเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
หลังมีหญิงสาวคนหนึ่งโทรมาขอเพลง
สมัยที่พี่นัทจัดรายการวิทยุชุมชนย่านรามอินทรา
โดยปลายเสียงบอกว่าหนูคือพยาบาลที่พี่ไปบริจาคเลือด
เมื่อสองปีก่อนจำได้หรือไม่
ด้วยความที่หลงชอบตั้งแต่แวบแรกทำให้พี่นัทจดจำได้
และคิดว่าพยาบาลสาวในวันนั้นก็มีใจให้กับตัวเอง
จึงคุยกันเรื่อยมากระทั่งตกหลุมรัก
เพราะเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พี่นัทเจอมรสุมชีวิต
ตกงานและเลิกกับภรรยา
ช่วงนั้นเขาโทรมาไม่บ่อยเท่าไหร่นะ
แต่ก็โทรมาบ้างโดยเฉลี่ยแล้วก็ประมาณเดือนละครั้ง
โดยเขาอ้างว่าตอนนี้เขาไปเรียนปริญญาโท
ครับไปเรียนปริญญาปริญญาโทอยู่ที่มหาลัยมหิดล
ครับก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยได้โทรหาพี่บ่อยนะ

เดี๋ยวน้องว่างน้องว่างน้องโทรมาตอนนี้น้องเรียนหนักมาก

และน้องนางก็เริ่มมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง
โดยขอให้พี่นัทโอนค่าโทรศัพท์ให้แม่เดือนละ สองพัน บาท
ผ่านชื่อบัญชีบุษราสุดยอดและสังวานหมื่นหาวง
ซึ่งน้องหนังอ้างว่าเป็นเพื่อนสนิทของเธอ
จากนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ขยับขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน
โดยอ้างว่าหากรักจริงก็ต้องเก็บเงินไว้แต่งงาน
โดยที่เธอจะเป็นคนเก็บให้
พร้อมกับการเข้ามาของนางบัวเงิน
มิจฉาชีพวัยชราที่อ้างว่าเป็นน้าสาวของเธอ
และเป็นคนที่จะทำให้ทั้งคู่แต่งงานกันได้
โดยที่พี่นัทได้รับนางบัวเงินไปอยู่ด้วยถึงสามปี

ประมาณ สาม ปี ตั้งแต่ปี ห้าเก้า

ใช่เป็นน้าของคนที่ชื่อ น้องนาง น้องนาง

ฝากดูแลน้าด้วยนะ ดูแลเอาใจใส่น้าให้ดี

ผมต้องโทรถามเขาครับน้าจะกินอะไรครับ
ให้ผมซื้ออะไรไหม ต้องถามเขาทุกครั้ง
เราคิดว่าเขาจะเป็นคนที่สร้างอนาคตให้เราได้
เป็นคนที่จะให้เราได้แต่งงานกับผู้หญิงคนนี้
เราต้องเราต้องยอมถึงแม้ว่าบางครั้งเราก็ต้องฝืนใจ

เราก็ไม่อยากจะไม่อยากจะขัดใจเขาพูดง่าย

ตอนนั้นช่วงเวลานั้นที่ผมมาทำงานที่

คือวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา
เมื่อนายพนมพรชายหนุ่มอีกคน
ถูกนางบัวเงินสร้างเรื่องหลอกลวง
นำตำรวจมาจับเขาที่ห้องเช่า

เจ็ดโมงสิบห้า ครับ
คุณพนมพรได้พาตำรวจ มาหาผมที่ห้องพัก

เขาบอกว่าเมื่อคืนนี้เขานัดกับนางบัวเงิน

ครับ เพื่อจะไปงานแต่ง
ครับ โดยผมไม่ผมไม่รู้มาก่อนว่าพนมพรเนี่ยก็คือ เป็นฝ่ายเจ้าบ่าว
ครับ ผมมารู้เมื่อตอนที่เขาไปแจ้งความอยู่ที่เขาไปให้ปากคำที่โรงพัก
มองคนที่คนที่อยู่รอบตัวเราเป็นคนดี

ด้วยด้วยความที่เราเราเราไม่เคยไม่เคยที่จะ ทำให้ใครเดือดร้อน
เราก็อยู่ในในในส่วนของเรา
เราเราอยู่เฉพาะของเราเราก็เลยมองมองทุกคนว่า
ทุกคนเป็นคนดีทุกคนจริงใจกับเรา
เบื้องต้นพี่นัทได้ตัดสินใจแจ้งความดำเนินคดีกับนางบัวเงิน
แต่จากการตรวจสอบของตำรวจกลับไม่พบชื่อนี้ในทะเบียนราช
และยังพบว่านางบัวเงินเคยก่อเหตุ
ในลักษณะเดียวกันย่านมีนบุรีอีกหลายคดี
สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน